มาดูเหตุปลาระเบิดกันหน่อยฮะ
เรื่องนี้คุณผู้ชมคือที่ผ่านมาเราก็จะได้ยินข่าวบางทีตีกันฟันกันในจุดหนึ่ง
พอเอาตัวไปส่งโรงพยาบาลก็ไปตีกันไปฟันกันหน้าโรงพยาบาลอีก
แต่รอบนี้ไม่ใช่แค่ตีไม่ใช่แค่ฟันค่ะพ่วงด้วยระเบิดปิงปองมาด้วย
ไปปลาถึงในโรงพยาบาลเลยนะคุณสืบสกุลที่ลานจอดรถอะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เอ่ยโอ้โหเขาต้องวิ่งหนีตายกันจ้าละวันเลยค่ะคุณผู้ชม

อันนี้เป็นจุดที่เกิดเหตุตอนแรกก่อนยังไม่ใช่ที่โรงพยาบาลนะ
ก็คือกลางชุมชนเกาะบางฉลงที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมากันสองคันค่ะ
แล้วดูสิหนึ่งในนั้นเอาระเบิดปิงปองทำขึ้นมาเอง
ปลาใส่กลุ่มวัยรุ่นจนได้รับบาดเจ็บห้าราย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
แล้วพอเกิดเหตุเสร็จพลเมืองดีก็ต้องเอาคนเจ็บห้าคน
ตอนที่ ไปถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยนะตำรวจสภบางพลีอะ
เขาได้รับแจ้งเหตุเขาก็มาตรวจสอบในที่เกิดเหตุก่อน
แล้วก็บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่ก่อเหตุ
มีการยกพวกขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปถึงที่โรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาลนั้นเป็นโรงพยาบาลที่ผู้บาดเจ็บรักษาตัวอยู่

เอาระเบิดปิงปองที่ทำเองเนี่ยปลาเข้าไปในลานจอดรถของโรงพยาบาลอีกลูกนึง
ทีนี้โอ้โหรอปภญาติคนเจ็บ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลวิ่งหนีตายกันอุตลุดเลยนะคะ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็หนีไป
โดยตาของผู้บาดเจ็บก็คือคุณตายอดยิ่งฉ่ำพึ่งอายุหกสิบแปดปี
เล่าให้ฟังนะบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุ
ก็พักอยู่ที่บ้านพักได้ยินเสียงตู้มเป็นเสียงระเบิดดังขึ้นหน้าบ้าน
แล้วหลานก็นั่งเล่นกันอยู่สามสี่คนก็วิ่งออกมาดู
ปรากฏว่าเจอวัยรุ่นสี่คนใช้ทั้งมีดใช้ทั้งไม้เนี่ย
ไล่ทำร้ายกลุ่มหลานแล้วคุณตาก็เข้าไปห้าม
แต่เมื่อกี้เห็นสภาพคุณตาใช่ไหมคะโดนไล่ฟันบาดเจ็บ
แล้วก็แย่งมีดมาได้ด้วยตาก็เลยมีการไล่ฟันสวนกลับไปเหมือนกัน
แต่คุณตาบอกว่าที่ทำไปจะป้องกันตัว
แล้วตอนคุณตาจะฟันสวนกลับเนี่ยนะผู้ก่อเหตุก็พากันหนีไป
ชาวบ้านเขาก็ต้องนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ส่วนทางด้านนายยุทธพงศ์อายุ ยี่สิบห้า ปีเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่ากลุ่มที่มาก่อเหตุเนี่ย เป็นอริเก่าเป็นคู่กรณีเก่า
คือถ้าย้อนไปสี่วันก่อนจะเกิดเหตุเคยมีเรื่องกันอยู่แล้ว
มันมาจากที่เพื่อนในกลุ่มของคุณยุทธพงศ์เนี่ยนะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปแถวบางพลี
แล้วมีการมองหน้ากันคุณผู้ชม
มองหน้ากันกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเราเรียกกลุ่มในแบงค์ละกัน
แต่ทีนี้พอมองหน้ากันไปมองหน้ากันมา
กลุ่มในแบงค์ไม่พอใจก็ตามมาค่ะมาใช้มีดแทง
จนทำให้เพื่อนของนายยุทธพงศ์ได้รับบาดเจ็บ
แล้วมีการแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพบางพลี
จนรอบเมื่อคืนที่ผ่านมา
กลุ่มในแบงค์ก็กลับมาอีกที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ย

ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่รู้ตัวแล้วนะคะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ติดตามตัวมาดำเนินคดี
ตำรวจบอกว่าน่าจะได้ตัวทั้งหมดเร็วนี้

อุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
หน้าบ้านพักไม่พอตามไปปาระเบิดที่โรงพยาบาลอีก